คุณผู้ชมคะอันนี้มันเป็นเรื่องของแก๊งพนันออนไลน์
อ้าวอุ้มแอดมินไปไปกระทืบไปรุมทำร้าย

แล้วก็มีการบังคับจะเอาตังค์ด้วยนะคะ
เรื่องนี้ร้องเพจสายใหม่ต้องรอด

เห็นสภาพไหมตาซ้ายตาซ้าย
ที่ไม่ได้เซ็นเซอร์มันม่วงมันบวมเพราะว่า
ทำร้ายมาค่ะ นายชนนาทีแก้วแสนเมืองอายุ ยี่สิบหก ปี ก็เอาหลักฐานไปร้องกับเพจสายไหม โดนแก๊งเว็บพนันออนไลน์เนี่ยอุ้มมาจากชลบุรีนะ เอามาที่สมุทรปราการ บังคับเอาตังค์รุมทำร้ายจนบาดเจ็บแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยพัทรนิเวศที่สมุทรปราการนะคะ
คือฝั่งผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่าผมไปหางานทางอินเทอร์เน็ต
สาม เมษาเนี่ยเจอประกาศในเว็บหนึ่งไง
เขาบอกว่ามันเป็นงานออนไลน์นะรายได้ดีแค่ตอบแชท
ผมก็เลยทักข้อมูลไปถามแล้วก็มีการโทรมา
นัดเจอกันที่ร้านอาหารแถวชนบุรี
หลังจากนั้นค่ะคน ที่มา เนี่ยนะ ผู้ชาย เขาบอกว่าชื่อเค ยังแก้ชุดสั่งสอนถ้ารอบหน้าแฟน พี่ให้ชุด พ่อบ้าน

ตอนนั้น ผมยังไม่รู้ หรอกว่ามัน เป็นงานเกี่ยวกับ อะไรที่ไม่สามารถช่วยคุยได้แบบนี้ตรงนี
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นงานโปรโมทเว็บพนันออนไลน์
พอผมฟังรายละเอียดอ๋อแบบนี้เหรอ ครับ
โอเคตอบแชทก็เลยตกลงร่วมงานด้วย

ให้เอาอันนี้มาเป็นค่าจ้างไปโปรโมทเว็บพนัน
ผมก็เอาไปโพสต์โพสต์โพสต์หาลูกค้า
มีลูกค้ามีสมาชิกมาแต่ไม่มีคนตอบแชท

ผมก็หาสมาชิกได้เพิ่มอีกแต่ลูกค้าเขาเหมือนกับ
เขาไปร้องบอกว่าเนี่ยฝากเงินเข้าระบบเนี่ยไม่ได้
แล้วมาพร้อมกับคนที่แต่งตัวเหมือนกับตำรวจมากันสองคน
มาบังคับผมกับแฟนขึ้นรถยนต์แล้วก็เอาตัวจากชนบุรีมาที่สมุทรปราการเลยนะคะ
แล้วระหว่างทางนะเขาบอกว่าผมโดนซ้อมมาตลอด
พอมาถึงบ้านหลังนี้ที่สมุทรปราการผมก็โดนอีกโดนทำร้ายอีก
แล้วให้เขา คือเหมือนกับว่า
คือให้ผมโทรหลอกเพื่อนแอดมินของผมมารับหน่อย คือเขานัดมาเขาจะ
เพราะอะไรพอเพื่อนที่เป็นแอดมินของผมขับรถมารับใช่ไหม
ก็กลายเป็นว่ายึดรถของแอดมินคนนั้นไปเลยอะ
ทีนี้ค่ะแอดมินคนนั้นนะเขายอมเซ็นเอกสารมอบรถให้
แล้วก็ นำเงิน มาคืน สี่หมื่น บาทเลยที่พอ ไปถึงซอยเปี่ยวเลี้ยว ขวา
เลยสามารถปล่อยตัวมาได้ตอนตีสามของวันที่สิบค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยกับเพื่อนอีกสี่คนอะ

มีทั้งที่ตาซ้ายแล้วก็หลังหูที่มันม่วงอยู่แบบนี้นะคะ
ทีนี้ทางฝั่งสายใหม่ต้องรอดก็เลยพาฝั่งคนเจ็บ

กับรองผู้กำกับที่สพเมืองสมุทรปราการค่ะ
ตำรวจพาไปชี้จุดที่เกิดเหตุเลย
คนในบ้านไหวตัวหนีไปได้

แล้วก็ตามแก๊งพนันมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ